ด้วยความหวานฟุ้งฟริ้ง
ยาย่าเขาลงไว้คุณบอกว่าพี่เขามาส่งไปทำงานนั่นเองนะคะ
นี่แหละค่ะน้องยายาเขาโพสต์ไว้แล้วก็มีแคปชั่นว่า
พี่เขามาส่งให้กำลังใจก่อนออกเดินทางด้วยขอบคุณค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าภาพนี้นะคะคงพังทลายความสัมพันธ์แบบคู่จิ้นได้แล้ว
เลื่อนระดับให้อีกระดับหนึ่งเป็นคู่รักแทนนะคุณ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีสัมภาษณ์หรือว่าลงรูปยายาก็ดูจะแบบระมัดระวังในคำตอบ
มีการแบบตอบแบบปัดปัดเลี่ยงเลี่ยงไปบ้างยังคงให้ความเป็นพี่ชายอยู่ว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าภาพนี้ทำเอาจินตนาการ ค่ะคุณ
กันต่อแล้วกันว่ามือของพี่แบร์เนี่ยอยู่ตรงไหนอีก หลายคนว่าน่าจะต้องกุมมือน้องอยู่ด้าน
แค่มโนยังฟินกันขนาดนี้และถ้าทั้งคู่ออกมายอมรับ
เต็มปากเต็มคำว่าเป็นแฟนกันคุณจะขนาดไหนนะครับ
คงมีความสุขแฮปปี้กันเป็นข่าวดีรับขวัญปีใหม่กันไปแน่นอนเลยนะจ๊ะ
เห็นแบบนี้แล้วเราก็แฮปปี้เนาะ ใช่
เราเป็นแฟนคลับได้อ่านข่าวณเดชน์ยายาแบบนี้แล้วก็ดีใจเนาะ

เออเหมือนในจิ้นใน ละคร อยากได้ จริงๆ ถึงแม้ว่าในใจเราเนี่ยจะคิดว่าเขาเป็นคู่รักกันมาตั้งนานแล้ว
ใช่คุณ ก็พฤติกรรมเขาแหมบ่งบอกขนาดนี้ แต่ลงภาพนี้แบบ
นะคะเชียร์อยู่แล้วกันนะจ๊ะคุณผู้ชม